คุณผู้ชมฮะติดตามข่าวกันต่อที่มหาสารคาม
เป็นเหตุคุณลุงคนหนึ่งเสียชีวิตปริศนา

แต่ที่แน่ถูกทำร้ายอย่างหนักเลย
ใช้มีดฟันตามใบหน้าตามร่างกาย
ลักษณะเหมือนโกรธแค้น
คุณเหมือนใครโกรธแค้นลุงแล้วก็มาฆ่าลุงแบบนี้นะครับ
คือกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองมหาสารคาม

บริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้านหันเชียงเหียน
ที่ตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคาม

อยู่บริเวณข้างกระท่อมนาใกล้กับโอ่งเก็บน้ำนะครับ
สภาพนอนหงายมีบาดแผลชะกันเลยฮะ
ถูกมีดฟันที่ทั้งศีรษะใบหน้าลำคอ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนายสำรองด้วงคำจันท

ใกล้ที่เกิดเหตุพบนางทองสุกด้วงคำจันทร์อายุห้าสิบแปดปี
ภรรยาผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพตกใจคุณ
เพราะไม่รู้ว่าสามีทำไมถึงโดนฆ่าโหดขนาดนี้นะครับ
สอบถามนางทองสุขภรรยาผู้ตายให้การนะครับว่า
นอนพักกันอยู่ที่กระท่อมตรงนาตรงนี้กับผู้ตาย

เขาบอกกับผู้ตายนะเธอบอกกับผู้ตายว่า
ออกไปหาปูนาที่หัวโค้งก่อนถึงปากทางเข้ากระท่อมนา
หลังจากนั้นก็เลยออกไปขุดหาปูนา
ตอนที่กำลังขุดหาปูนานะครับห่างจากกระท่อมไป
เห็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างแต่ไม่มีไฟส่องสว่าง

มาจอดเยื้องทางปากทางเข้ากระท่อมนาของเธอ
ลักษณะคล้ายเป็นผู้ชายมีไฟฉายคาดหัว
เดินเข้ามาที่กระท่อมนะครับที่สามีของเธอนอนอยู่
ตอนนั้นเธอไม่ได้สนใจอะไรนะเพราะคิดว่าเป็นคนในหมู่บ้าน
นึกว่าเป็นคนในหมู่บ้านที่มาออกหาเขียดหากบ
มาส่องเขียดส่องกบตามวิถีชีวิตคนอีสานเขานะฮะ
แต่หลังจากนั้นครับได้ยินเสียงเหมือนสังกษี
ดังขึ้นเป็นระยะระยะตอนแรก
ภรรยาได้ยินเสียงดังนะคิดว่าแมว
คุณผู้ชมคิดว่าแมวมันกระโดดไปมาตามสังกษีนะฮะ
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรทั้งสิ้นนะครับจนกระทั่งผู้ชายดังกล่าวเนี่ย
กลับมาที่รถพ่วงแล้วขับรถพ่วง
ผ่านหมู่บ้านหันเชียงเหียนออกไปนะฮะ
ทีนี้พอเธอขุดปูนาเสร็จเธอก็กลับมาที่กระท่อม
พบสามีโดนฆ่าตายแบบที่เห็นแล้วนะครับ
ตำรวจสพเมืองมหาสารคามอยู่ระหว่างสืบสวน
แล้วก็รวบรวมพยาหลักฐานเพื่อติดตามคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ยังเป็นปริศนาการถูกฆ่าอยู่นะครับ
ว่าทำไมถึงถูกฆ่าโหดร้ายแบบนี้นะครับ